วันนี้มีการจัดงานครบรอบ สี่สิบ ปี หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ซึ่งมีทั้งนิสิตและนักศึกษาคนเดือนตุลามาร่วมงานนะคะ
โดยมีการเรียกร้องเพิ่มเติมค่ะบอกว่าอยากจะให้ประเทศไทยกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วนะคะ
และมีการเปรียบเทียบด้วยว่าการเมืองไทยเหมือนรถไฟเด็กเล่น
ที่จะวนกลับมาจุดเดิมคือการทำรัฐประหารค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จัดกิจกรรมรำลึก สี่สิบ ปี หก ตุลาคม สองพัน
โดยมีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์จำนวน สี่สิบเอ็ด รูป
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเวียรชนคนเดือนตุลาที่เสียชีวิตในเหตุการณ์
นิสิตนักศึกษาประชาชนถูกล้อมจับและปราบปรามในขณะนั้นนะคะ
โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้แทนองค์กรภาคประชาชนและประชาชนค่ะ
ได้ร่วมวางพวงมาลาสดุดีคนเดือนตุลาพร้อมกล่าวรายนามชื่อวีรชนที่เสียชีวิต
รวมทั้งร่ายบทกวีสดุดีที่ลานประติมานุสรณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า บริเวณหน้าหอประชุมใหญ่
ขณะที่นายสุรชาติบำรุงสุข ซึ่งเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เป็นนิสิตคนเดือนตุลาได้กล่าวสุนทรได้กล่าวนะคะในงาน สี่สิบ ปีเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตย
ปีเปลี่ยน สี่สิบ ปีไม่ผ่าน โดยเรียกร้องให้ทหารออกจากเมืองไทย
และให้การเมืองไทยกลับเข้าสู่ภาวะปกติพร้อมการพัฒนา
และผู้มีอำนาจต้องอยู่กับการเมืองในระบบให้ได้
ขณะเดียวกันมองว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีจะทำให้ใครก็ตามที่มาเป็นรัฐบาล
จะถูกกดทับด้วยยุทธศาสตร์นี้
พร้อมเปรียบเทียบการเมืองไทยในขณะนี้เหมือนรถไฟเด็กเล่นค่ะ

การเปลี่ยนผ่านการเมืองวนสู่จุดเดิมคือการทำรัฐประหารค่ะ
ในบริบทอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้แตกต่างจากเดิม
เป็นแต่เพียงสภาวะอย่างนี้เนี่ยจะนำไปสู่อะไรนั้น
ผมคิดว่าเป็นอะไรที่วันนี้ต้องยอมรับว่าคาดเดาไม่ได้นะครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลทหารคงตระหนักกับตัวเองตั้งแต่ต้นว่า
การจัดตั้งรัฐบาลทหารนั้นไม่มีความชอบธรรมในตัวเอง
ตั้งแต่การยึดอำนาจเกิดนะครับโดยเฉพาะยิ่งในโลกปัจจุบัน
การยึดอำนาจไม่ใช่สินค้าที่จะสามารถขายในเวทีระหว่างประเทศได้
แล้วขณะเดียวกันรัฐบาลทหารก็เป็นสินค้าที่ไม่เป็นที่ยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ
นายสุรชาติยังระบุด้วยนะคะว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงต้องพูดคุยกัน
ไม่ชี้นิ้วด่ากันเอง และต้องเห็นร่วมกันเพื่อนำพาสังคมไทยก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะ